ติดตามข่าวการพาขึ้นไปที่จังหวัดเชียงใหม่

นะมีรถแจ๊ดคันหนึ่งเขาเห็นไฟเขียวพอดี
รีบฮะเปิดเลนเลี้ยวขวาเองเลยครับ
แล้วก็เลี้ยวไปจังหวะตรงนั้นเนี่ยตำรวจยืนพอดีชนโครมไปเลย
ไม่รู้ไม่เห็นหรือยังไง นี่ครับ โอ้โหต้องขออนุญาตฟรีภาพนะเพราะชนเต็มๆเลยนะเดี๋ยวก่อนไม่เห็นเลยเหรอ
ตำรวจบาดเจ็บนะนี่ฮะเห็นไหมกระเด็นหมวกหลุดเลยอะครับ
ล้มเลยอะค่ะเลยตำรวจอีกท่านหนึ่งที่ปฏิบัติหน้าที่ด้วยกันต้องรีบวิ่งมาช่วย
เขาก็ไม่ได้หนีนะครับเขาบอกเขามองไม่เห็นจอดปุ๊บแล้วก็พาตำรวจไปโรงพยาบาล

เกิดขึ้นเมื่อเช้าครับเจ็ดโมงสี่สิบห้านาทีครับอันนี้คือกล้องวงจรปิดนะฮะ
ก็เห็นชัดเจนเลยคือตำรวจภูทรจังหวัดเชียงใหม่เขาก็เอาภาพนี้มาเผยแพร่นะครับ
ขณะที่ดาบตำรวจกมลชัยอินตะเป็นผบหมู่งานจราจร
กลุ่มงานจราจรตำรวจภูทรจังหวัดเชียงใหม่ก็ปฏิบัติหน้าที่อยู่
ตอนชั่วโมงเร่งด่วนก็มาช่วยโบกรถอะไรแบบนี้
บริเวณเขาเรียกว่าแยกทุ่งโฮเทลเหนือถนนสายแก้วนวรัฐอำเภอเมืองจังหวัดเชียงใหม่
ก็จะเห็นเลยว่ามีรถแจ๊สสีดำทะเบียนสี่กไก่กไก่สี่สามหนึ่งเก้ากรุงเทพ
คือจริงแล้วมันคือเลนที่ตรงก็ได้แล้วก็ขวาก็ได้
แต่เขาเปิดเลนเองด้วยความที่รีบแล้วก็ไฟเขียวพอดี
คิดว่าคงไม่มีรถสวนทางมาหรอก
เพราะว่าอีกฝั่งคงจะเป็นไฟแดงแหละเลี้ยวได้
เปิดเลนเองปุ๊บเลี้ยวขวาเลยเลี้ยวขวาเข้าไปยังตัวเมืองนะฮะ
พอถึงทางแยกเลี้ยวขวาไปเลยถนนรัตนโกศิลป
แต่จังหวะนั้นคือคงไม่ได้ทันได้มองว่าตำรวจเขายืนอยู่อะครับ
รถพุ่งชนเต็มนะฮะตำรวจก็บาดเจ็บโดยเฉพาะที่ขา
แล้วก็ถูกนำตัวส่งโรงพยาบาลไป
คนขับรถแจ๊ดชื่อว่านายกริตกรจินดาสถาน
เป็นเจ้าหน้าที่เทศบาลเมืองแห่งหนึ่งที่อำเภอดอยสะเก็ด
แล้วก็บอกว่าคือเขารีบขับรถไปส่งลูกที่โรงเรียนในตัวเมือง
ไม่ทันสังเกตว่าตำรวจยืนอยู่ก็ทำให้พุ่งชนเข้าไป
หลังเกิดเหตุก็ไม่ได้หนีนะฮะยืนรอให้พนักงานสอบสวนมา
ดำเนินคดีแล้วว่าแล้วเขาก็ยอมรับผิด
แล้วก็ยังเป็นคนพาดาบตำรวจนายนี้ไปส่งโรงพยาบาลเองด้วย
พร้อมกับประสานเรื่องของพรบรถดำเนินการเรื่องของการจ่ายเงิน
ค่าใช้จ่ายค่ารักษาพยาบาลให้กับตำรวจด้วย
ตอนนี้อาการของตำรวจกระดูกข้อเท้าข้างขวาแตกครับ
ตอนนี้พักรักษาตัวอยู่รอให้แพทย์วินิจฉัยอยู่ว่าต้องผ่าตัดหรือเปล่า
เพื่อนตำรวจเองก็ผลัดเปลี่ยนไปเยี่ยมกันไม่ขาดสาย
ด้านญาติญาติเองก็บอกว่าตอนนี้เนี่ยคนขับรถชนเองก็ช่วยเหลือเรื่องราวค่ารักษาต่างแล้วก็รับผิดชอบด้วย
ส่วนความคืบหน้าของคดีเองก็หนุ่มขับแจ๊ดเองเข้าไปลงบันทึกประจำวันแล้ว
ก็รอเจรจาตกลงเรื่องของค่าเสียหายอีกครั้ง
เพราะว่าก็ยังรอให้คุณหมอตรวจก่อนว่าอาการหนักมากน้อยแค่ไหน